หนุ่มชาวเมียนมาปรากฏว่าคลั่งแล้วไปปีนบ้านกลางดึก
ปีนสี่หลังค่ะหนึ่งในสี่หลังเนี่ยนะคะในนั้นเนี่ยมีผู้สูงอายุ
แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในบ้านด้วยแล้วเผชิญหน้ากับคนร้ายแบบจังด้วยค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในสี่นะคุณผู้ชมแล้วบ้านหลังนี้มีผู้สูงอายุด้วย
มีผู้หญิงด้วยเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เฉินหน้ากับคนร้ายนะคะเขาก็ส่งเสียงร้องตกใจออกไปขอความช่วยเหลือนะคะ
คนร้ายก็ยังวิ่งเข้าไปแล้วสู้กับญาติเจ้าของบ้านอยู่หน้าบ้าน
ญาติของเจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บแล้วกลับเข้ามาในบ้านค่ะ
ปรากฏหลานสาวเจ้าของบ้านตื่นมาพอดีก็รีบล็อกประตูไว้
แต่คนร้ายเนี่ยนะคะดันประตูเข้าไปได้ก็เข้าไปเสร็จแล้วล็อกกรอนทันที
หลานสาวกับคนร้ายก็เลยอยู่ในห้องนั้นด้วยกันทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ก็เธอก็เลยไปอยู่บนเตียงกับคุณตาซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คนร้ายก็ชิวอยู่อยู่ในห้องนี้เลยค่ะหยิบน้ำดื่มอยู่ในห้องนี้แบบนี้เลย
แต่ว่าคุณผู้ชมดูหลานสาวกับคุณตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็อยู่ในห้องนี้กับคนร้าย นะคะ
ก็ ระหว่างนั้นเนี่ยมีวัยรุ่นมาประมาณ ห้าหก คนขี่รถผ่านมา
ก็เลยบุกเข้ามาแล้วมาช่วยจับตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ตำรวจมาพอดี
เนี่ยค่ะโอ้ช่วยไว้ได้ทันพอดีไม่งั้นคงจะอยู่ด้วยการแบบอกสั่นขวัญแข

เนี่ยค่ะถูกตำรวจจับไว้ได้ในที่สุดนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีประมาณเที่ยงคืนกว่า
กว่าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูประตูหลังบ้านที่คนร้ายคนนี้งัดเข้ามา
เจ้าของบ้านบอกว่ามามือเปล่าเลยนะคะคือเหล็กขนาดนี้แหวกเหล็กออกมาเลยอะคือแข็งแรงขนาดไหนแหวกเหล็กได้
แล้วเอาตัวลอดเข้ามาไม่ได้มีแบบเครื่องมืออุปกรณ์อะไรเลย นะคะก็พอเขาเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าไม่ใช่หลังนี้หลังเดียวที่เจอแบบนี้นะคะ ครับ
คนร้ายลายนี้ไปบ้านมาแล้วสามหลังก็ดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นเลยค่ะรายเดียวกันเลย
มันพยายามจะเปิดประตูหลังบ้านพอเปิดไม่ได้ก็ข้ามไปอีกหลังนึงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ
คนร้ายลายนี้คือในซอมินทูสัญชาติเมียนมานะคะ

ก็ต้องบอกว่าโชคดีจริงที่ช่วยไว้ได้ทัน
เพราะเราไม่รู้จริงว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ